อยากจะให้เพิ่มขึ้นก็คือเรื่องทานน้ำใจ

ซึ่งก็มีมาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมออยู่แล้ว
สำหรับคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเองก็ตาม
หรือว่าคนที่ไม่ได้รับผลกระทบแล้วก็เห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์โลกเนี่ยนะคะ
ก็เลยมีการทำอาหารแจกตามที่ต่าง
วันนี้รวบรวมมารายงานให้ทราบกันด้วยล่ะค่ะ
อยู่ที่ถนนพัฒนาการคูขวางตำบลคลังอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ใครที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะถูกเลิกจ้าง
ตกงานเป็นพ่อค้าแม่ค้าแต่ว่าขายอะไรก็ขายไม่ได้ค่ะ
ทุนแล้วก็อยากจะรับการช่วยเหลือร้านนี้แหละค่ะมากันได้เลย
เพราะอย่างน้อยเขาก็ทำให้คุณนั้นได้อิ่มท้องกันแบบฟรี
แจกข้าวแกงถุงฟรีให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบกว่าร้อยถุงเลยนะคะ
เนี่ยค่ะเจ้าของร้านคือคุณสุวรรณีว่องชนบอกว่า
ที่ออกมาตั้งโต๊ะแจกแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการแสดงน้ำใจเล็กน้อย
ทำในสิ่งที่ตัวเองพอจะช่วยเหลือผู้อื่นตอนที่เขาลำบากได้บ้าง
และสำหรับใครที่จะไปรับอาหารก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยนะคะ
แล้วก็กดเจลล้างมือต่อแถวการเว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัย
ก่อนที่จะรับถุงแกงกลับบ้านไปด้วย สุดยอดจริงๆนะคะ ค่ะ
อีกที่หนึ่งที่จังหวัดชนบุรีค่ะก็คือที่ร้านแฟรงกี้ดีไซน์
สาขาห้วยใหญ่ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบ
ที่นี่โอ้ยจัดเต็มเลยนะทั้งอาหารคาวอาหารหวานน้ำดื่มน้ำเต้าหู้ไอศครีม
นี่คุณมากันเป็นคณะเลยนะ คือดูชุดสีสันนี่แหมมันสะดุดตานะ
เขาเรียกว่ามันเป็นเหมือนงานสงกรานย่อมเลยนะดูสิ

ก็ให้ทั้งความสุขความอิ่มอกอิ่มใจ
เจ้าของร้านคุณแฟรงกี้กับเพื่อน
แหละค่ะก็บอกว่าอยากจะให้กำลังใจคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดด้วยนะคะ
บางคนนี่เขาไม่ได้มารับของเดี๋ยวนี่เขาเอาเงินมาให้เพื่อร่วมสมทบทุน
อันนี้ดีเห็นไหมคะใครช่วยอะไรกันได้ก็สนับสนุนส่งเสริมกันไป

อีกที่หนึ่งที่จังหวัดชัยนาธนะคะพาไปที่วัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห์
ที่นี่เปิดโรงทานให้ประชาชนเข้ามารับอาหารน้ำดื่มรวมกว่าเจ็ดร้อยกล่อง
พร้อมกับมีหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ
ระหว่างที่แจกนั้นก็มีพ่อแม่พี่น้องมารอเข้าแถวเป็นจำนวนมาก
แต่แต่ละคนก็ทำตามกติกานะคือยืนห่างกันประมาณสักเมตรครึ่งอะค่ะ
ผ่านจุดคัดกรองรับเจลแอลกอฮอลล้างมือ
แล้วก็ค่อยรับเข้ากล่องตามระเบียบนะคะ
แต่ในเมื่อมาถึงวัดแล้วมันก็ต้องมีขถงคาถานิดนึง

ทางวัดก็เลยเปิดบทสวดคาถารัตนสูตรขจัดโรคปัดเป่าโควิด สิบเก้า
นี่เปิดคาถาแบบนี้ไปด้วยค่ะ
ให้ผู้ที่มารอรับอาหารก็ฟังเพื่อความเป็นมงคลไปด้วย
แล้วก็เป็นขวัญกำลังใจให้ขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไป

ขวัญและก็กำลังใจที่จะพาวิกฤตกับโรคโควิดสิบเก้าไปให้ได้นะครับ

ยังไงก็หลายที่เขามีการบริจาคอาหารแบบนี้
ใครจะไปรับยังไงก็ดูแลตัวเองกันด้วยละกัน

เพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์ตอนนี้คือประกาศเคอร์ฟิลล์

ตั้งแต่ช่วงประมาณสี่ทุ่มจนถึงตีสี่